เพราะว่าใครก็ตามที่ไปกินไปเที่ยวที่ไหน
สามารถขอใบกำกับภาษีเพื่อที่จะนำไปลดหย่อนภาษีได้

หลายคนให้ความสนใจแล้วก็ใช้บริการกันมาก

แต่ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าร้านค้า
ไม่ใช่ว่าทุกร้านนะคะที่จะออกใบกำกับภาษีทำให้ได้
เพราะว่าจากการสำรวจมีเพียงแค่หนึ่งหมื่นร้านค้าทั่วประเทศเท่านั้น
ส่วนผู้ประกอบการก็เชื่อมั่นนะคะ

ให้ผู้ประกอบการเข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้น

มีผู้ใช้บริการแน่นตลอดทั้งวัน
ส่วนใหญ่นอกจากจะหนีร้อนมารับประทานอาหารในบรรยากาศสบายๆแล้ว
ยังต้องการมาใช้สิทธิ์ตามมาตรการลดหย่อนภาษีกินเที่ยวช่วงสงกรานต์
ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายน
ซึ่งสามารถนำค่าใช้จ่ายไปหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ก็เหมือนกับปลายปีที่แล้วที่เหมือนรัฐบาล

ก็เลยเหมือนประมาณว่าก็เลือกที่จะเข้าร้านอาหาร
หรือจับจ่ายใช้สอยที่ออกไปกับภาษีได้
แล้วยิ่งช่วงนี้ก็เลยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วย

เลยก็ออกใบกำกับภาษีเป็นชื่อตัวเอง
ช่วงนี้ค่ะก็คือมันใกล้จะวันหยุดยาวด้วย
ก็คือก็ส่วนใหญ่ก็จะมาเดินห้างกันด้วย

แต่ก่อนก็ยังไม่สนใจเรื่องใบกำกับภาษีเท่าไหร่ค่ะ
แต่พอแบบมีมาตรการนี้ขึ้นมาก็เก็บอะค่ะ
ก็ไว้ลดหย่อนด้วยเหมือนกันค่ะ
การออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
ทำได้อย่างรวดเร็วไม่เกิน สิบ นาที
เพราะผู้ประกอบการเตรียมความพร้อม
รองรับการใช้สิทธิ์เป็นอย่างดี
ส่วนผู้บริหารห้างสรรพสินค้ามองว่า
มาตรการนี้นอกจากจะช่วยกระตุ้นยอดขาย

ยังจะช่วยกระตุ้นให้คนมาเที่ยวห้างมากขึ้น

เป็นการเริ่มต้นที่ดีที่เราได้มีการขยายออกไป

ซึ่งในช่วงสงกรานต์เหล่านี้สงกรานต์เวลานี้

สำหรับมาตรการในการที่จะคืนภาษีสูงสุด
ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ดี

แล้วก็ให้คนออกมานอกบ้านมากขึ้นครับ
แต่การใช้สิทธิ์อาจทำไม่ได้ทุกร้าน
เพราะข้อมูลจากสมาคมพัฒนาคารไทยระบุว่า
ไทยมีร้านอาหารทั่วประเทศ หนึ่งแสนร้าน
แต่มีร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษี
เต็มรูปแบบได้เพียง หนึ่งหมื่น ร้านเท่านั้น
แต่เชื่อว่าหลังจากมีมาตรการนี้

เข้าสู่ระบบภาษีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น ล้าน
ในเมื่อรัฐบาลไม่มีแรงจูงใจอะไร
ให้คนเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่รัฐบาลมากระตุ้น
หรือมาสร้างแรงจูงใจกับผู้ประกอบการร้านอาหาร
ว่าถ้าเข้ามาสู่อย่างนี้แล้วเนี่ย
ยอดขายคุณจะสูงขึ้น
เป็นแรงจูงใจให้ผู้บริโภคอยากมาใช้
แล้วโดยเฉพาะจะเป็นผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อด้วย
อดคล้องกับข้อมูลจากกรมสรรพากรที่พบว่า
ช่วงมาตรการช็อปช่วยชาติปลายปี สองพันห้าร้อย
มีประชาชนหลายรายร้องเรียนมาว่า
ถูกร้านค้าปฏิเสธการออกใบกำกับภาษี
ภาครัฐคาดหวังว่าการออกมาตรการนี้
นอกจากจะช่วยกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายแล้ว
การร้องขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบจากผู้ซื้อ
ยังจะช่วยกระตุ้นให้ร้านค้าร้านอาหาร
ที่มีรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี
เข้าสู่ระบบภาษีมากขึ้น ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
มาตรการกินเที่ยวลดหย่อนภาษีนี้เป็นที่ตื่นเต้น
สำหรับทั้งผู้บริโภคเองแล้วก็ผู้ประกอบการด้วย

เพราะว่าไม่ใช่ว่าลดหย่อนหมื่นห้าจะได้เต็มวงเงิน

รวมไปถึงอีกหนึ่งมาตรการที่รัฐบาลยืดอายุด้วย
คือต้องบอกว่าแยกกันเป็นสองอันค่ะคุณผู้ชม

กำหนดเวลาเอาไว้ก็คือ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายน
ช่วงนี้จะไปทานอาหารได้จะไปซื้อทัวร์ได้

แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปใช้บริการนอกเหนือ

สามารถนำมาลดหย่อนได้ในอีกมาตรการหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือมาตรการท่องเที่ยวแล้วก็สัมมนาในประเทศ
อันนี้รัฐบาลเขาต่ออายุเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปี
ก็คือ หนึ่ง มกราคมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าเก้า
ดังนั้นถ้าเกิดว่านอกเหนือจากเวลา
เอามาใช้ในอีกมาตรการหนึ่งต้องแยกกันเป็นสองอัน
แล้วก็มาตรการที่รัฐบาลบอกว่าใช้ตลอดทั้งปี
หมายถึงแค่การท่องเที่ยวการสัมมนาซื้อทัวร์
พักโรงแรมเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการกินเที่ยว
ใช่ค่ะทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนนะคะ
จะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุดค่ะ